ไปตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่บ่อนไก่นครปฐมกันหน่อยนะคะ
ถ้าจำกันได้ออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเมื่อวานนี้นะคะ
ก็คือคนที่พาหลบหนีแล้วล่าสุดตำรวจเนี่ยจับได้สองรายนะคะ
ก็คือคนที่พาในเบนผู้ก่อเหตุหลบหนีค่ะ
ส่วนในเบนนั้นยังติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะคะ

ก็คือนายสรศักดิ์เหล่างามและนายดนุษเดชฉายทองคำ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดียิงนายพิรุณยศเครือ
เสียชีวิตที่สนามไก่ชนดอนพุษานะคะ

ยึดของกลางเป็นรถยนต์นะคะที่ใช้ในการหลบหนี
ปืนเก้ามิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอกด้วย

ซึ่งถ้าจากข้อมูลพบว่าทั้งสองคนนี้
ก็เป็นคนที่พาในเบนผู้ก่อเหตุหลบหนี
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันช่วยผู้อื่น
ซึ่งเป็นผู้กระทำผิดไม่ให้ถูกจับกลุ่ม
ทางตำรวจบอกว่าได้สั่งให้ชุดสืบสวน

แล้วก็กำชับเลยนะคะว่าให้ใช้หลักยุทธวิธีเข้าจับกลุ่ม
เพราะว่าคดีนี้ไม่ซับซ้อนหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยชัดเจน
แล้วตามรายงานเนี่ยค่ะคุณผู้ชมบอกว่าเขาเตรียมออกหมายเรียก
สมาชิกของสองซุ้มไก่ชนในวันนั้น
กว่าสามสิบรายนะคะที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาดกัน
เขาเตรียมเรียกนะคะมา ดำเนินคดี
แล้วก็จะขอสารออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องอีกประมาณ สามสี่ คน
เพราะว่าตำรวจได้ข้อมูลมาว่ามีคนรับช่วงต่อ
จากผู้ต้องหาสองคนที่จับได้เนี่ยค่ะนายสรศักดิ์กับนายดานุเดชเนี่ย
พอพานายเบนหลบหนีแล้วมีคนรับช่วงต่ออีกมาช่วยนายเบนหลบหนี
แล้วตอนนี้ตำรวจบอกรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครบ้างค่ะ

ทิ้งไว้แล้วมีบุคคลมารับช่วงต่อขณะนี้เราทราบแล้วเป็นใคร เราทราบแล้วเมื่อสักครู่ก็สั่งให้ฝ่ายสืบสวนเร่งรัดติดตามตัวแล้วก็ให้พนักงานสวนเนี่ยขอหมายจับแล้วผมกำชับได้ว่า คนร้ายเนี่ยยังครอบครองอาวุธปืนอยู่เพราะแล้วอย่าประมาทต้องใช้หลักยุทธวิธีถ้าหากมีการแล้วก็ส่งสัญญาณไปแต่เมื่อวานแล้วว่าอย่าคิดต่อสู้กับเจ้าที่ตำรวจเป็นอันขาดนะครับ
เพราะว่าคนร้ายมีพฤติการที่ท้าทายอำนาจรัฐและเหิมเกลิม
ยิงคนในที่สาธารณะเนี่ยถือว่าไม่เกรงกลัวกับกฎหมาย

ก็ผมพูดเสมอว่าต้องหาที่อยู่ที่เหมาะสมให้
ก็คืออยู่ในเรือนจำ
ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพ่อกับแม่ของนายเบน
ผู้ต้องหาเนี่ยก็มาขอความเป็นธรรมนะคะ
หลังจากที่ตำรวจไปตรวจค้นบ้านแล้วยึดปืนมาตรวจ สอบแกแล้วจะมี อามา เนี่ยว่า
แม่ยืนยันบอกว่าปืนกระบอกนั้นไม่ใช่ปืนที่ใช้ก่อเหตุ
แต่เป็นปืนของในเอ็มลูกชายคนโต

แล้วนายเอ็ม ก็ตัดสิน ใจเข้ามอบตัว นะคะไม่ เล่นสิมันต้องมีมันต้
ไม่ได้ถูกจับกลุ่มแม่มาขอความเป็นธรรมตรงนี้

ก็ขอโทษครอบครัวผู้ตายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
เครียดเรากังวลอะไรไหมคุณแม่ ทุกอย่าง

รถน่ะมันใช้ด้วยกันรถที่บ้านน่ะ
ตอนนี้กุญแจอยู่กับมันมันก็กระโดดเอาเอารถไปกันใช่ไหม
ก็พี่กับน้องพี่เข้าใจไหมพี่กับน้อง
เออ พยายามติดต่อเบ้นได้ไหม ก็ต้องเนี่ยพอ
เขารู้ว่าพี่เขามอบตัวเนี่ยสองสามวันเนี่ย
เขาก็ต้องติดต่อมาอยู่แล้วพี่

น้องเขาก็ต้องมาแล้วไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหน

ถ้าเป็นปืนลูกหนูหนูไม่รู้ว่าปืนลูกหนูเปล่า
แต่ถ้าปืนลูกหนูจะมาวางแบบนี้ไม่ได้
เพราะเขาขอมาตรวจสอบเข้าใจป่ะ

ลูกหนูก็เสียหายเสียหายทั้งบ้าน
จริงป่ะนักข่าวเข้าใจหนูไหม
ฆ่าหนูทั้งบ้านฆ่าหนูทั้งชีวิตทุกคน
ที่อยู่ในบ้านลูกหลานหนูจนหมดแล้วตอนเนี้ย
ส่วนของแม่วันนี้ก็มาขอความเป็นธรรมตรงนี้นะครับ

เป็นปืนของพี่ชายแล้วมีทะเบียนถูกต้อง

แต่พ่อเนี่ยพ่อของนายเบนยืนยันว่าตอนนี้นายเบนยังไม่ได้ติดต่อมานะคะ
ตำรวจเนี่ยยังยังติดตามตัวในเบนอยู่ค่ะ